คุณผู้ชมคะมีเรื่องฮือหาจากการล้างป่าช้าที่วัดราชสกุณานะคะ
ซึ่งก็เป็นการล้างแก้อาถรรพ์ตามความเชื่อของชาวบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีเลขฝาโลงศพที่ไฟไม่ไหม้อะค่ะ
โอ้โหชาวบ้านเจออย่างนี้ก็เรียกว่า

เนี่ยค่ะนี่ให้ดูก่อนว่าเป็นพิธีล้างป่าช้าที่วัดราชสกุณาที่ตำบลไผ่จำศีลวิเศษชัยชาญที่อ่างทอง
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านแก้อาถรรพ์มนต์ดำปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เอาต้นกล้วยมาตกแต่งเป็นรูปคนเอาใส่โลงศพทำพิธีบังสุกุล
แล้วเอาไปเผาที่กองฟอนที่ตกแต่งด้วยฝีมือช่างแทงหยวกทำเป็นเชิงตะกอนนะคะ

แต่ก็ต้องบอกว่าความฮือฮาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเลข
ฝาโลงศพสามสิบสามที่ไฟไม่ไหม้นะคะ

ก็เล่าบอกว่าวัดราชสกุณาร่วมกับชาวบ้าน
ได้ทำพิธีล้างป่าช้าแก้อาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในวัด
ซึ่งในวัดเนี่ยตรงนี้ก็จะเคยเป็นประชาเก่ามาก่อน
แล้วก็มีการสืบทอดเล่าสู่กันมานะคะพิธีการในวันนี้มาจากความเชื่อรวมกับภูมิปัญญา มีช่างแทงหยวกใช้กล้วยตานีแทงหยวกตกแต่งสวยงามทำเป็นกองฟอนในการเผา
แบบนี้ค่ะทำพิธีเหมือนงานศพจริง
เอาต้นกล้วยตกแต่งวาดหน้าเขียนตา
คล้ายคนแล้วเอาไปใส่ในโลงก็เป็นความเชื่อนะคะ
เขียนชื่อบรรพบรุษที่ล่วงลับเอาไว้
แต่ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะก็มีฝาโลงหนึ่งที่ไม่ไหม้อะค่ะ
ตรงจุดนี้แหละ แล้วก็มีเลขอยู่ด้วย โอ้โห
ผมมองเห็นเป็นเลขเบิ้ลนะคุณผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรไม่รู้นะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่นำมาฝากกันค่ะ